เมื่อวานเราคุยกันไปว่าตู้บริจาคใช่ไหม ว่าต้องล่ามโซ่เปล่า ครับ
แต่อันนี้ผมว่าต้องล่าม ถังแก๊สครับ ถังแก๊สร้านท่าน ค่ะ โอ้โห
เอาอะไรมาล่ามซะหรือไม่ก็ต้องยกเก็บทุกวัน
งั้นเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้ที่ปฐุมธานีนะครับร้านค้าก็ออกมาเตือนกันบอกว่า
แม่เดี๋ยวนี้เอากันง่ายเหลือเกินนะครับผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมครับโพสต์คลิป วิดีโอแล้วก็ภาพคนร้ายที่มาขโมย
ขโมยยาเอ้าอันนี้เป็นขโมยยาก่อนฮะขออภัยนะครับคุณผู้ชมครับ
ขโมยยาในร้านนะครับซึ่งมีข้อความบอกว่าลงไว้เพื่อเตือนภัยก็แล้วกัน
มือไวใจเร็วจริงๆนะครับขอกันดีๆผมก็ให้
ผู้สื่อข่าวไปที่ร้านขายยาชื่อเจริญดีเพศัตริย์สองพันสิบแปด
อยู่ที่หมู่สี่ครับตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ไปเจอนายสุรเชษเจริญพรอายุสามสิบสามปีเจ้าของร้านขายยา
เล่าบอกว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
มีผู้ชายอายุประมาณสามสิบกว่าได้สวมเสื้อสีแดงฮะ
กางเกงขาสามส่วนเข้ามาในร้านแล้วก็หยิบเอายาดม
ยามองแล้วมาสั่งยาลดน้ำมูกของเด็กซะด้วยจากนั้นคนร้ายก็บอกว่า
เดี๋ยวจะไปเอาเงินมาจ่ายนะแล้วก็ เดินออกจากร้านไป ค่ะ
แล้วก็โบกรถแท็กซี่ขึ้นหนีไปเลยค่ายาก็ไม่จ่ายครับ
ที่เอาลงมาโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยนะฮะก็อยากจะเตือนภัยให้ร้านยา
หรือว่าร้านขายของอื่นอื่นเนี่ยซึ่งคาดว่าคนร้ายเนี่ย
อาจจะไปก่อเหตุอีกได้นะครับและที่สำคัญเขาไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับ